อีกหนึ่งเรื่องราวก็เป็นเรื่องหือหามากเพราะว่าจู่สาธุชนทั้งวัด
อึ้งเงาะป่ามาปรากฏตัวอยู่ในวัดได้อย่างไง
มาจริงเงาะมาไม่ใช่เงาะโรงเรียนด้วยเงาะป่า
อ๋อเหรอ เงาะป่า มาเป็นเงาะเลยเนี่ย มาเป็นเงาะแบบเนี้ย
แล้วคุณผู้ชมงงไหมงงดิฉันก็งง
ไม่มีเงาะโรงเรียนงงมากเลย เงาะโรงเรียนสามโลร้อย แต่เงาะป่ามาทำอะไร
ง้อป่ามาวัดด้วยเงาะป่ามาที่วัดหลุมข้าวตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
ทำอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าสาธุชนที่เขาเดินทางมาที่วัดกันเนี่ยฮือฮาอึ้งกันไปหมดเลย
บางคนถึงขั้นเอาขอถ่ายรูปเลยแล้วกันไหนก็เจอแล้ว
กลายเป็นว่าพี่เงาะป่าท่านนี้เขาสร้างสีสันให้กับงานวัดแห่งนี้ไปเลยนะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเงาะป่าคนนี้คือใครดิฉันว่าคุณชนะคุณชิสาต้องเดาไม่ออกแน่นอน

คุ้นใช่ไหมคุ้นใช่ไหมใช่คนนั้น

ที่เขาแต่งตัวเป็นเงาะป่าแล้วก็ออกมาขายของแบบนี้ไปแล้วแต่วันนี้เขาไม่ได้มาขายอาหารไม่ได้มาขายผัดไทย
ถ้าใครดูตลอดข่าวต้องจำเจ๊ภัยคนนี้ได้แหละ
เพราะเขาคือมือผัดไทยฝีมือดีและเราก็แซวเขาบ่อยเรื่องการแต่งตัวของเขา ใช่
ก็คือวันนี้เขามาที่งานวัดแต่งตัวเป็นเงาะป่ามาโผล่แบบนี้
ภัยก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าต้องการจะมาเป็นจิตอาสาให้กับทางวัดนะ
ก่อนหน้านี้เวลาชุมชนจัดกิจกรรมต่างตัวเขาเองก็จะแต่งกายแบบนี้ค่ะ
นึกออกไหมคือเป็นจิตอาสาเลยนะคะไม่ได้มีใครจ้างนะ
เต็มใจมาช่วยงานเองมาร่วมกิจกรรมทุกครั้ง
แล้วคราวนี้จับไมค์เป็นโคศกเองก็คือเชิญชวนให้สาธุชนมาร่วมกิจกรรม
มาร่วมกันทำบุญนะคะต้องยอมในน้ำใจของคุณพี่ภัยจริงนะ
ทั้งสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะ
แล้วก็ใจบุญอีกด้วยค่ะคุณเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะ
ที่เกิดใครอยากจะทำความดีไม่น่าอายนะความดีไม่ใช่เรื่องน่าอาย
ใครอยากจะเป็นจิตอาสาก็ลองดูอะไรที่มันเล็กน้อยบางสิ่งบางอย่างที่เราช่วยได้มันอาจจะเป็นสิ่งที่สาม
ช่วยเหลือคนอื่นได้มากมายกว่านั้นกว่าที่เราคิดก็ได้ อืมนี่เจ๊ไพแกดังนะจะบอกให้แต่ว่าเวลาล้างหน้าออกมานี่ไม่มีใครจำได้เลยนะ
ใช่ตอนนี้ทุกคนจำได้ว่าเจ๊ภัยต้องใส่ชุดเงาะป่า
พอเจ๊ภัยล้างหน้าแล้วก็เดินไปคนก็ยังไม่รู้ว่านี่คือเจ๊ภัย
แต่พอทำหน้าดำเป็นง้อปากโอ้เจ๊ภัย
ตอนนี้เจ๊ภัยดังแล้วเพราะคนดูตลอดข่าวเรารู้จักเจ๊ภัยหมดแล้ว
อย่าล้างหน้านะเดี๋ยวคนจำไม่ได้ ตัวดำตลอดเวลา
แล้วคุณล้างไหม ล้างหน้าไหม อะไรนะ ล้างหน้าก่อนนอน